เฟซนะฮะที่รายงานว่ามีเด็กชายอายุเก้าขวบ
นะครับ เกิดอุบัติเหตุโดยซ้อนมอเตอร์ไซค์
ไปชนกับรถปิกอัพ

เมื่อมีอาการแขนขาด จริงนะครับ
คือคนไข้รายนี้เกิดที่จังหวัดเลยนะ
เวลา ถ้าที่ที่เขาเขียนรายงานมานะครับ ประมาณ สิบหกจุดสามศูนย์ น ศูนย์ น.
ว่ามีคนไข้เด็กอายุเก้าขวบ
ผู้ชาย แขนขาดเหนือข้อศอกข้างซ้าย
นี้ไม่ได้เข้าห้อง ไปที่วอร์ดคนไข้ครับ
พาสไปที่ ห้อง อี อาร์ เลยห้องห้องห้องผ่าตัดเลยครับ
นะครับ หลังจากพักไปก็ได้มีการผ่าตัด

ทำอะไรเรียบร้อยเพื่อที่จะรับคนไข้รายนี้
คนไข้รายนี้มาถึงโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเวลา ยี่สิบ
ส่วนการต่อแขนนะฮะก็เป็นไปตามที่ทางอาจารย์หมอปูนะฮะยึดติดตรึงกระดูกเรียบร้อยต่อหลอดเลือดทั้งหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำนะฮะ
แล้วก็ทำการเย็บเส้นประสาทนะครับ แล้วก็ทำการเย็บกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นต่างๆ ผล
หลังผ่าตัดนะครับก็มีการเสียเลือดในระหว่างผ่าตัดแต่ว่า
ผู้ป่วยนั้นเป็นผู้ที่แข็งแรงครับก็เลยไม่มีข้อแทรกซ้อน
ไม่ว่าจะเป็นภาวะเรื่องของของเสียคั่งค้างในร่างกายนะครับ
หรือภาวะเรื่องของการติดเชื้อ
เป็นเป็นเป็นวันที่สามนะครับ
ลายมือ ของน้องเนี่ยอุ่นดีนะ
ทุกมัดนะครับในขณะนี้ก็ยังไม่มีภาวะติดเชื้อนะครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของผิวหนัง
บางส่วนนะครับที่มีลักษณะผิวหนังคล้ำเนื่องจาก เนื่องจากอาจจะเป็นเรื่องของแรงกระแทก
ส่วนเรื่องของการผลผลของการรักษา
เป็นยังไงเดี๋ยวแนวแนวโน้มเนี่ยผมต้องขออนุญาตให้ทางอาจารย์สมภู บอก
พยากรณ์ของโรคนะฮะหลังจากที่ได้รับการต่อต่อต่อแขน
ว่าคนไข้ลักษณะนี้ส่วนใหญ่เป็นแบบไหนนะครับ

ตามการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
แต่อย่างที่ท่านอาจารย์ปิโยบอกพอดีคนไข้เขาแข็งแรง
แล้วการต่อเส้นเลือดเนี่ยได้ผลค่อนข้างดี
เพราะว่าท่านอาจารย์ภิญโญนี่ค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ต้องถือว่าระยะนี้ช่วงแรกเนี่ยได้ผลดีกว่าที่ค่อนข้างคาดหวังไว้นะครับ
แต่ก็ยังต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
มันอาจจะเกิดภาวะ เนื้อเยื่อซึ่งมัน ตายตามมาได้
หรือว่าอาจจะเกิดอาการติดเชื้อซึ่งจะทำให้ผลการรักษาเนี่ยเปลี่ยนไปได้ครับ
ช่วงนี้ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่ครับ
จะได้รับการรักษาฟรีหมดครับ
ส่วนที่เหลือที่เกินสิทธิ์พรบเนี่ยจะเข้าสู่ ของระบบประกันสุขภาพ สามสิบบาทรักษาฟรี
สำหรับรายคนไข้รายนี้ถ้ารถมีพรบเนี่ยจะรักษาฟรีหมดเลย
ผมเน้นย้ำตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตรงนี้สำคัญ
เพราะรถบางคันนี่ไม่มีพรบพอไม่มีพรบมันก็ไม่เข้าสิทธิ์
พอไม่เข้าสิทธิ์เนี่ยไอ้สามหมื่นแรกเนี่ย คนไข้ต้องรับผิดชอบ
หรือคู่กรณีต้องรับผิดชอบนะครับ
ที่ลงข่าวว่าต้องเสียค่ารักษา หนึ่งแสนห้าพัน บาทเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่นะครับ เลย แจ้งให้ทราบนะครับ
คนไข้รายนี้ รถ จักรยานยนต์เนี่ยไม่มีพรบ.
แต่สิทธิ์ระบบประกันสุขภาพยังได้อยู่นะฮะมารักษาที่เราของสิทธิประกันสุขภาพได้อยู่ ซึ่งค่ารักค่าใช้จ่ายเนี่ยตกประมาณ
เนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นกว่าบาท นะครับทาง ระบบประกันสุขภาพรับผิดชอบหมด ส่วนนี้แต่
ส่วนที่ไม่มีพรบอันนั้นไปตามระบบ
ระบบไม่มีพรบนะครับไปชำระที่เลยเนี่ยตกประมาณ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท นะครับ
โรงพยาบาลอุดรธานี สองหมื่นสองพันสามร้อยสอง บาท
อันนี้คือรถที่ไม่มีพรบ.
แต่ถ้ามีพรบนี้ใช้สิทธิ์ได้หมดครับ
โดยเรียนแจ้งให้ทราบนะครับ
เพราะงั้นเนี่ยในกรณีที่ลงเฟซเข้ามาเนี่ย
บางครั้งเนี่ยไม่เข้าใจระบบระเบียบ ของระบบพรบและระบบประกันสุขภาพ ทางโรงพยาบาลจึงแจ้งให้ทราบ
พยายาม อยากดูอาการรักษานะครับ

ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไร โดยปกติกระดูกจะใช้เวลาประมาณสามเดือนก็จะติด
หลังจากกระดูกติดเราก็จะมาฟื้นฟู สมรรถภาพกันนะครับ
ตอนนี้ยังบอกยาก ถ้าเกิดมีภาวะแทรกซ้อนมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ครับใน
ในตอนนี้คือหลังผ่าตัดสามวันแรกเนี่ยการฟื้นฟูของอวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกจากเส้นประสาทนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของการทำงานของกล้ามเนื้อก็คงยังประเมินไม่ได้ครับ
เป็นตามขั้นตอน เพราะว่าการฟื้นฟูของอวัยวะต่างๆเนี่ยต้องใช้เวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราดูหวังผลว่าไอ้ที่ต่อไปเนี่ยมันติดไหมมันมันรอดไหมในสามวันนี้เนี่ยยังรอดอยู่ครับ
แล้วก็ยังไม่มีภาวะเรื่องของการติดเชื้อแทรกซ้อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มก็อย่างที่ทางท่านอาจารย์สมภูกล่าวครับ
ก็คือต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อไม่ให้ไอ้ที่ที่เราต่อใหม่เนี่ยจะมีข้อแทรกซ้อนเกิดขึ้น
ส่วนในระยะยาวเนี่ยก็ก็คงจะต้องติดตาม เป็นเป็นเดือนๆนะครับว่ามันจะฟื้นฟูมากน้อยแค่ไหนยังไง